คือไปเลี้ยงลูกไปทำธุรกงธุรกิจแล้วหรือเปล่าเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะน้องรถเบ้นไปเจอบอกว่าฝากบอกผ่านมาเลยไม่ใช่เรื่องจริงนะคะอย่าไปฟังคำเมา
ที่สำคัญยังรับงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิมนะคะ
ล่าสุดนะคะไปเจอกันมาค่ะน้องสาวเอิญเนี่ยค่ะก็รีบอัปเดตเลยนะคะว่าตอนนี้จริงๆแล้วก็คือยังรับงานอยู่นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปได้ยินข่าวลือเหมือนกัน ตกใจมากที่มีข่าวออกมาแบบนั้นนะคะ ว่าจะไม่ร้องเพลงแล้วแขวนไมค์แล้ว
คนแซวไงบอกว่าเป็นไฮโซแล้วหรือเปล่าไม่ทำงานอย่างนี้
ซึ่งความเป็นจริงแล้วก็คือยังรับงานร้องเพลงอยู่เนี่ยตามภาพเนี่ยยังโชว์อยู่เลย
ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้จะผ่านตัวเองมาทำธุรกิจนะคะแล้วก็ผ่านตัวเองมาเป็นคุณแม่ของลูกสาวน้องนะคะวัยเจ็ดขวบแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งวงการไหนพูดถึงลูกสาวแล้วนี่แววมาเลยนะแววเป็นดาราเลยนะ

ใช่ชอบความสวยความงามมีแววตามรอยคุณแม่เข้ามาติดติดวงการบันเทิงนี่แหละค่ะ
เพราะว่าน้องเนี่ยชอบจับไมค์ร้องเพลงเลือดศิลปินเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ส่วนจะดันเข้าสู่วงการบันเทิงตามคุณแม่หรือเปล่านั้น
ต้องบอกว่า เลือดศิลปินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคนนี้
เพราะว่าคือเขาชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
แต่ว่าแค่ขาดอยู่นิดเดียวคือ
เขายังไม่ค่อยกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่

แล้วก็เรียนแบบว่าปรับเรื่องบุคลิกภาพใช่ค่ะ
คุณครูก็ได้ชมมาหลายครั้งเหมือนกันว่าแบบ
น้องมีพัฒนาการมากกว่าเด็กในวัยเดียวกันอะไรอย่างนี้

ทักษะในการฟังทักษะในเรื่องของดนตรี
ทักษะในเรื่องของการแบบ เรื่องเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ยังรับงานในวงการอยู่นะคะ
อย่าไปเชื่อข่าวลื้อนะคะว่าเอิญไม่ร้องเพลงแล้ว

ยังรับอยู่ค่ะทั้งละครแล้วก็ทั้งงานเพลงค่ะ
จริงตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันที่แฟนคลับเราแบบ
บางคนเขาเขารับรู้ข่าวแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าส่วนใครที่เป็นแฟนคลับที่อยู่ในเพจของเอิญติดตามเอิญอยู่เนี่ย
ก็จะรู้ว่าอ๋อพี่เอิญเขามีทั้งงานร้องเพลง
งานละครนะคะแล้วก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องดูแลด้วยค่ะ
ให้เข้าใจ ว่าคนใจสลาย ยังไงต่อ
มาเพื่อยืนยัน ฮัลโหล เพลงนี้ดังมากแล้วเพลงนี้สิบกว่าปี แต่ลูกเขายังไม่เกิด โอ้โห
ตอนนี้ลูกเขาเจ็ดขวบแล้วว่ะ ยังดังอยู่ตอนนี้ยอดวิว
ยูทูปกำลังแบบว่าไต่ขึ้นมาเรื่อย ใช่ติดตามได้
สุดท้ายคือไม่ได้ตกอับนะจ๊ะยังรับงานร้องเพลงอยู่ ใช่ค่ะ